คุณผู้ชมฮะมาดูคลิปนี้กันหน่อยคือคนขับรถตามหลังรถจักรยานยนต์ของตำรวจเนี่ยแปลกใจว่าตำรวจคนนี้ ค่ะเออ
ทำไมถึงขับรถอะสักพักหนึ่งจะออกไปอีกเลนละ ดูซิกแซกใส่ไปใส่มาเอาจริงนะคุณ ในโลกโซเชียลก็เมาแน่ๆเมาแน่ๆแบบนี้ ค่ะ ครับ เออ เมาแน่ๆเลย ตำรวจเมาตำรวจเมาคุณผู้ชมคลิปนี้ไม่มีเสียงนอกจากเสียงมอเตอร์ไซค์ของตำรวจแล้วก็เสียงรถ
นี่ฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งออกขวาแป๊บหนึ่งเข้าซ้ายแป๊บหนึ่งจะออกขวาอีก
ไหลแบบนี้ไปเรื่อยคนขับรถตามเขาก็เป็นห่วง
เขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้นะฮะและสักพักหนึ่งนี่
ใกล้จะถึงแยกแล้วอู้เฉไปขวาเนี่ย
กลัวตกเกาะข้างทางเนี่ยนะ ตรงกลางเนี่ยนะ ค่ะเดี๋ยวไป
สักพักหนึ่งไปถึงแยกคุณพอไปถึงแยกนะเขาเหมือนจะเลี้ยวขวา
แล้วมีจังหวะหนึ่งเหมือนสับปะงก
เหรอ คุณผู้ชมดูดูตอนติดไฟแดงเนี่ย อะค่อยๆดูกันไปนะฮะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเก้าโมงเช้าเลยตรงถนนเลี่ยงเมืองชายภูมิ
คุณผู้ชมดูนะเนี่ยจังหวะนี้ คนถ่ายบอกเอ๊ะหลับหรือเปล่า อืม
สับปะงกหรือเปล่าตำรวจนายนี้เป็นอะไรอาการไม่ปกติ
ตั้งแต่ขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วล่ะ แอบถ่ายเห็นชัดว่าเป็นรถตำรวจ ค่ะ
เป็นรถตำรวจจราจรของสพบ้านเข้าจังหวัดชายภูมิ
ทีมข่าวของเราไม่รอช้าเพราะว่าประชาชนสงสัยว่าตำรวจนายนี้
เมาและขับขี่หรือเปล่านะครับก็เลยเข้าไปสอบถาม
ทางภูมิกับการสพบ้านเข้าของชัยภูมิเขา

ท่านชี้แจงออกมาบอกว่าเป็นรถของสพจริงครับ
และได้เรียกตำรวจในคลิปมาสอบถามแล้วครับ
ทราบว่าช่วงเกิดเหตุนะครับเขาเพิ่งจะออกเวรตอนเช้า
เพราะเข้าเวรทั้งคืนเข้าเวรทั้งคืนไม่พอนะครับ
ตำรวจนายนี้ฮะดันไปอำนวยการจราจรในงานบวชต่อในช่วงสาย
คือทำงานต่อเนื่องคุณทั้งคืนแล้วไปถึงเช้าไปถึงสายอีก
ยังทำงานต่อและทีนี้กำลังจะขี่รถจักรยาน
ยนต์กลับบ้านเปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ยเพื่อจะกลับมาทำงานต่อในช่วงบ่ายอีก
คาดว่าพักผ่อนไม่พอจึงเกิดอาการสับปะงกโงกเงก
เกือบจะวูบเคราะห์ดีไม่เกิดอันตรายใดขึ้น
ยืนยันครับลูกน้องผมไม่ได้เมาครับ
เพราะว่าผมตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบแล้วนะครับ
เบื้องต้นนะฮะภูมิกับบอกว่าผมก็ตักเตือนไป
บอกว่าอย่าให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้อีกนะครับ
โดยเฉพาะตำรวจที่นำรถของข้าราชการไปใช้แบบนี้นะครับ

คุณอย่าขับขี่แบบนี้ให้ประชาชนเขาสงสัยนะฮะ
ก็ยืนยันว่าจะมีการรายงานให้ผู้บังคับบัญชาระดับสูง

ยืนยันไม่เมานะคุณแต่มันอันตราย